ที่นี่ดีกว่านะคะคุณอ๊อฟสุพนัทนะคะ
ตาต้อมตาต้อมแห่งดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากจะมีภารกิจพิชิตใจน้องปอยแล้วนะคะ

เออฟิตหุ่นหน่อยเขาอยากล่ำเขาอยากล่ำ
โอ้โหพ่อกระรอกน้อยมาดูค่ะ
ดูจากในไอจีค่ะตอนนี้มีกิจกรรมที่เจ้าตัวนะอินมากๆเลย
ก็คือการเล่นแบตมินตันให้กับชาวแก๊ง
คุณอ๊อฟบอกว่าหลังจากอาการหมอนรองกระดูกดีขึ้น
ภารกิจต่อไปเตรียมกู้ร่างเลยจ้า

เพื่อให้กลับมาฟิตแอนด์เฟิร์มเหมือนเดิมค่ะ
แล้วใครที่อยากรอนะคะการเทิร์นกลับมาเป็นสายกล้ามของอ๊อฟ

แต่พอฉันไปถลายไอจีเฮ้ยออฟ
ออฟงานดีมากเลยนะดูสิ
วงแค้นกล้ามเป็นมัดมัดเออ
น่าจะกัด แฟนเล่นเบา

เอาจริงเอฟเฟคทีมงานเราก็ไม่มีหรือยังไง
เราก็ต้องมานั่งเคาะเองที่แบบมันไม่ลงจังหวะเนี่ย
มันเป็นสีสันเราจะไม่โดนลิขสิทธิ
ไม่ใช่อะไรฟิตเพื่ออะไรเขาเตรียมลงละครเรื่องใหม่
ฟิตกว่าเดิมจ้า
เตรียมวันนี้ยังดูกล้ามตัวเองทุกทั้งวันอยู่เลยฮะ

แล้วก็มานั่งคิดว่ามันเคยถึงจุดนั้นจริงเหรอ
มันต้องกลับไปเป็นจุดนั้นอีกแล้วใช่
ขึ้นขึ้นลงแบบนั้นมาประมาณครั้งที่สามแล้ว

เพื่อรับงานการแสดงเรื่องต่อไป
รับรองว่าต้องไฟแลบอะ ตัวเล็กๆแต่กล้ามแน่นเหมือนกัน แต่เอาจริงๆดิฉันเจอในกองละครพี่ออฟอะเขาก็ดูมีก
นะรู้ว่าดั้งเดิมของเขามีซิกแพค คุณเห็นหรือคุณจับ
รูปมาแล้วดิฉันแปะทองเขามาแล้ว ทำไมเพื่อนแรง